กว่า สิบ ปีในการพิจารณาคดีนะครับ
ในที่สุดวันนี้สารอาญาพิพากษาจำคุก สิบสาม ปี สี่ เดือน

คดีจ่ายเช็คกว่า เจ็ดแสน บาท
จูงใจพนักงานอสมทปิดบังข้อมูล
โฆษณาเกินเวลาของบริษัทไร้ส้ม
สารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
โดยตีราคาประกันคนละ สอง ล้านบาท
มีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
และต้องรายงานตัวทุก สามสิบ วันครับ
กว่าสิบปีของการพิสูจน์พยานหลักฐานของทั้งสองฝ่าย

คำตัดสินของสารชั้นต้นในการต่อสู้กระบวนการยุติธรรม
คดียักยอกเงินค่าโฆษณาของบริษัทอสมทจำกัดมหาชน

ทัศนจินดากับพวกรวมสี่คน
ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรง

ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กร
หรือหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช สองพันห้า
วันนี้จำเลยทั้งหมดเดินทางมาสารพร้อมทีมทนายความ
ซึ่งนายสรยุทธ์ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
ก่อนขึ้นฟังคำพิพากษาของศาล

เริ่มจากอสมทได้สังเกตพบความผิดปกติ
ของรายการข่าวในช่วงค่ำคืน
ว่ามีการออกอากาศที่ล่าช้ากว่าเวลาที่กำหนด

เกิดจากพนักงานคนหนึ่งของบริษัทอสมท
ที่ให้การช่วยเหลือบริษัทไร้ส้ม
เพื่อปกปิดข้อมูลรายงานการโฆษณาเกินเวลา

รวมระยะเวลากว่า สิบแปด เดือน
ส่งผลให้อสมทเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
ไต่สวนมูลฟ้องของคณะกรรมการ
ป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.

เช็คสั่งจ่ายหกครั้งรวมเป็นเงินกว่าเจ็ดแสนบาท
ลงลายมือชื่อโดยนายสรยุทธ์สุทัศนจินดาจำเลยที่สาม
จ่ายให้นางพิชภาเอี่ยมสะอาด

และเป็นผู้รายงานโฆษณาเกินเวลา
ของบริษัทไร้ส้มจำเลยที่หนึ่ง

ปปชชี้มูลว่าการกระทำของนางสาวพิชภา
มีความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรง

ขณะที่นายสรยุทธ์และบริษัทไร้ส้ม
มีความผิดฐานสนับสนุน
ปปชจึงส่งเรื่องให้อายการสูงสุด
พิจารณาฟ้องต่อสารในคดีอาญา
นายสรยุทธ์ตัดสินใจยื่นฟ้องบริษัทอสมท

ให้ชำระค่าโฆษณาเกินส่วนแบ่งเวลา

รวมเป็นเงินกว่า ห้าสิบห้า ล้านบาท
ซึ่งสารปกครองสูงสุดพิพากษา

ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินค่าโฆษณา

วันนี้สารอาญารัชดาพิเศษพิพากษาว่า
ผู้ต้องหาทั้งหมดกระทำความผิดตามฟ้อง
แม้บริษัทไร้ส้มจะจ่ายเงินค่าโฆษณา
จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท

เพราะความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้ว

ก็ไม่มีสิทธิ์รับเงินจากบริษัทไร้ส้ม
เพราะไม่ใช่คู่สัญญาโดยตรง

ทำให้กลไกการตรวจสอบผิดเพี้ยน

เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดี

ให้ลงโทษจำคุกจำเลยที่หนึ่งเป็นเวลา ยี่สิบ ปี
จำคุกนายสรยุทธ์จำเลยที่สาม

คนละ สิบสาม ปี สี่ เดือน
คดีนี้เพิ่งเดินทางมาถึงศาลชั้นต้นเท่านั้น
ยังเหลือชั้นอุทธรณ์และชั้นดีกา

เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ต่อไป